ที่จังหวัดพังงาไปที่หน้าโรงเรียนนะครับนี่แหละนี่แหละ นี่แหละผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นไปคือภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพตำรวจนายหนึ่งอุ้มมาอุ้มมาเด็กประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มคุณผู้ชมฮะ นี่แหละครับ เป็นเด็กชายอายุเจ็ดขวบ อืม
มอเตอร์ไซค์ล้มพี่ตำรวจอุ้มมาส่งโรงพยาบาลจากนั้นก็นะครับเวรเปลก็มารับไปนะครับเข้าโรงพยาบาลไปส่วนพี่ตำรวจทำยังไงอะก็กลับไปอำนวยการจราจรต่อครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพังงานะครับจากเหตุการณ์นี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่า
ตำรวจนายนี้คือร้อยตำรวจเอกนรงฤทธิ์มาลาแวจันทร์นะครับ
รองสารวัตรจราจรสพเมืองพังงา
ได้รับความชื่นชมอย่างมากในโลกออนไลน์ครับ
นางจีราพรกระจ่างแสงเจ้าของโพสต์
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านเป็ดย่างชิกกี่นะฮะ
เล่าบอกว่าเธอกำลังเปิดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพังงาเนี่ยเนี่ยนะครับจังหวะนั้นมีมอเตอร์ไซค์ล้มฝนมันตกกันลื่นน้ำฝนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนเป็นผู้หญิงคนที่ขี่รถกับน้องนักเรียนคนนี้
เพราะดีที่ตำรวจจราจรอำนวยการจราจรโบกอยู่ตรงนั้นพอดี
ท่านตัดสินใจอุ้มนักเรียนไปส่งโรงพยาบาล
เธอก็เลยถ่ายรูปแล้วเอามาโพสต์ด้วยความประทับใจนะครับ
แม่คนเข้ามาชื่นชมพี่เขาเพียบเลย
ร้อยตำรวจเอกนรงฤทธิ์อ่านอีกครั้ง
ร้อยตำรวจเอกนรงฤทธิ์ท่านนี้นะครับ
เล่าบอกว่าก็ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่

จริงก็ประสานไปยังโรงพยาบาลแล้วล่ะว่ามารับหน่อย
แต่ระหว่างรอเด็กเจ็บมากเรียกว่าคุณตำรวจ
คุณตำรวจตัดสินใจครับหันไปดู
เฮ้ยโรงพยาบาลมันห่างแค่สองร้อยเมตรนี่อุ้มไปเลย
อุ้มไปส่งจนเด็กปลอดภัยดีครับ
ท่านก็ภูมิใจที่มีคนมาชื่นชมแต่ท่านบอกว่า
นี่เป็นเรื่องปกติของผู้พิทักษ์สันติราชครับ